คุณผู้ชมค่ะวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสี่ เมษายนก็จะเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย วันการจากไปของคุณปอทฤษฎีค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวสหวงนะคะก็ได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลนะคะ

ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราคุณอิงดาวทันจันทร์ค่ะ บรรยากาศความ
คืบหน้าที่วัดธรรมธีรารามอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์สถานที่จัดพิธีบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวัน
และบรรจุอัฐิของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับปทฤษฎีสหวงศ์ได้มีการจัดเตรียม
เพื่อรองรับประชาชนผู้ที่มาร่วมงานไว้อย่างเรียบร้อย ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ที่มาร่วมงานประมาณ หนึ่งพัน คนค่ะ
อาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติหรือสาราเฉลิมพระเกียรติยอดเมืองเจริญ
ทั้งด้านในและบริเวณโดยรอบของวัดธรรมธีรารามได้มีการจัดเตรียมสถานที่
พิธีบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวันและบรรจุอัฐิของพระเอกผู้ล่วงลับป.ทฤษฎีโดยเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งจากการประเมินจะสามารถรองรับประชาชนได้มากกว่า หนึ่งพัน คน
ทั้งบริเวณโดยรอบได้มีการจัดโรงทานเพื่อบริการประชาชนที่มาร่วมงานกว่า ยี่สิบ โรงทาน
ตอนนี้ได้มีการก่อสร้างและตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกัน
โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา คุณแม่พิสมัยสหวงษ์และอาน้ำอ้อยสอนมนตรา
ได้เดินทางมาดูความเรียบร้อยของสถานที่จัดงาน
และคุณแม่ได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ขอบคุณประชาชนที่ยังรักคิดถึงและยังร่วมใจกันจัดงานทำบุญ
ครบหนึ่งร้อยวันให้ปอเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
เมื่อเช้าไปไปซื้อของอยู่ที่ร้านพอเขารู้ว่าเราจะซื้อมาทำบุญ
เขาก็ไม่เอาสตังค์เขาบอกว่าฝากไปทำบุญด้วย
เราก็นึกถึงคนเขาคงรักอะนะ
คือจริงนี่คือปอเป็นคนเรียบง่าย
เราก็ต้องการที่จะทำแบบเรียบง่าย
คือการที่เราทำเรียบง่ายตรงนี้เนี่ย
พอคนรู้เขาก็มาช่วยเลยค่ะมันก็เลยก็เลยเป็นงานอย่างนี้นะคะ
แต่พอทุกคนรู้ได้ยินได้ค่ะเขาก็มาช่วยกัน
โรงทานทั้งอะไรก็มาช่วยกัน
อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะทำให้ปอ
อาจจะเป็นผลบุญที่ปอเขาทำเอาไว้ความดีที่ปอทำไว้
มันก็ส่งผลบุญมาถึงครอบครัว
โดยพิธีบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวัน
และบรรจุอัฐิของพระเอกผู้ล่วงลับ
จะมีขึ้นในเช้าวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
คุณผู้ชมสามารถติดตามภาพบรรยากาศได้ในรายการชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์
อิงดาวทันจันทร์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากวัดธรรมธีราราม จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เวลาก็ผ่านไปค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะคะครบหนึ่งร้อยวันแล้ว
แต่ว่าเชื่อว่าทุกอย่างความรู้สึกดีที่มีกับคุณปอยังคงอยู่ในใจของแฟนคลับตลอดมาค่ะ